เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดซึ่งมีพระเนี่ยนะคะขับรถ
แล้วก็ไปชนกับรถเก๋งทีนี้พอชนเก๋งเนี่ยพระก็หลบหนี
หลบหนีไปเสร็จแล้วก็ไปเสียหลักแหกโค้ง
แล้วคราวนี้ก็ไปชนคนงานที่เขากำลังก่อสร้าง
ทำถนนอยู่ทำให้คนงานเสียชีวิตนะคะ

ใช่ค่ะชาวบ้านเห็นเหตุการณ์แบบนี้ช่วยจับกัน
เดี๋ยวดูจังหวะวินาทีที่ช่วยกันจับพระหน่อยค่ะ

พี่พี่

นี่ครับหลวงพ่อนะสบงปลิวจะหนีนะครับ

หลายคนที่เห็นคลิปนี้แล้วตั้งคำถามว่าเอ๊ะหลวงพ่อท่านเดินเซแบบนี้เมาหรือเปล่าครับ
คือนี่คือพระรามฤทธิ์ติดมาอายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ อาการเนี่ยคล้ายคนเมา
แล้วเปิดประตูรถมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นพยายามจะวิ่งหลบหนี
ก่อนหน้านี้พระท่านไปขับรถชนคนงานก่อสร้างได้รับบาดเจ็บ
ชาวบ้านก็ช่วยกันตามไปจับตัวแต่ก็อย่างที่เห็นนะคะ
ใช้ทั้งหมัดใช้ทั้งศอกชกชาวบ้านแล้วก็ตะลุมบอลกันอยู่ประมาณห้านาที
คือด้วยความที่ชาวบ้านเนี่ยกำลังเยอะกว่าเห็นไหมคะมาล้อมกันหมดเลยแล้วก็จับกลุ่ม
ชาวบ้านก่อนด้วยนะออกหมัดก่อนด้วยนะเออนะฮะชาวบ้านก็เลยไม่ได้แหละ
โอ้โหโดนต่อยแบบนี้ก็ต่อยคืนแหละฮะเป็นพระแต่เมานะฮะ
ค่ะแต่ทีนี้ตอนที่ชาวบ้านพยายามล้อมแล้วก็กดตัวลงกับพื้นดินจับมือไพร่หลังเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าพระท่านก็สวดมนต์อยู่ตลอดเวลาคือเหมือนกับตกใจทำอะไรไม่ถูก
ท่องนโมสามจบเรียกสติตัวเองเอาไว้ก่อนแล้วสุดท้ายก็มีการแผ่เมตตาด้วย
นี่จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วพอตำรวจมาถึงตรงจุดที่เกิดเหตุ
พระท่านก็ยังไม่หยุดสวดมนต์นะพอถามเรื่องนี้จากชาวบ้านก็เลยรู้ว่า
พระรามฤทธิ์เนี่ยนะคะได้ขับรถมาด้วยความเร็วเสร็จแล้วรถเนี่ยเสียหลักไปแหกโค้ง
ตรงทางโค้งบ้านธวัฒน์บุรีที่ตำบลธงธานีอำเภอธวัฒน์บุรีที่ร้อยเอ็ดนี่แหละ
ซึ่งตรงนั้นเขาทำถนนอยู่เขาขยายช่องจราจรแล้วคนงานอะ
กำลังสร้างถนนอยู่ที่เกาะกลางถนนนะคะทีนี้ก็เลยทำให้รถของพระที่ขับมาด้วยความเร็วเนี่ย
พุ่งชนคนงานที่เกาะสร้างถนนได้รับบาดเจ็บสองคนก็คือนายน้อยชื่นชมอายุแปดสิบสองปี
แล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงคือนางอรพันธ์แก้วอำภัยอายุสามสิบหกปี
แต่ปรากฏว่านายน้อยคนงานอายุ แปดสิบสอง ปีเนี่ยเสียชีวิตนะคะหลังจากนั้น
แล้วก็ส่วนนางอรพันธ์ก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลธวัฒน์บุรี
อันนี้คือเหตุการณ์แรกแล้วหลังจากนั้นรถของพระก็ไปพุ่งชนอัดกับเสาไฟฟ้าอีก
ทีนี้คุณผู้ชม คือเหตุการณ์มันเกิดต่อเนื่องกันมันมีหลายเหตุการณ์
แล้วหลบหนีมาพอหนีมาเสร็จแล้วเนี่ยมาพุ่งชนคนงานที่กำลังก่อสร้างถนนอยู่
แต่พอจับตัวได้เนี่ยนะคะก็พบว่าพระมีอาการมืนเมาพูดจาสับสน
แล้วขอดูเอกสารต่างก็ไม่มีเอกสารอะไรติดตัว
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตรวจแอลกอฮอล์แต่พอตรวจแอลกอฮอล์ก็ไม่เกินจากที่กฎหมายกำหนด
ไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แต่ที่เห็นท่าทีแบบนี้เนี่ย
อาจจะมาจากท่านอาจจะสติแตกพอเกิดอุบัติเหตุแล้ว
แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกนะคะทีนี้ตำรวจก็เลยต้องควบคุมตัว
ไปศึกรวมถึงแจ้งข้อหาสองข้อหามีข้อหาชนแล้วหนี
กับขับรถประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ต้องส่งไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
คุณผู้ชมยังจำได้ใช่ไหมช่วงสักต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
มติของมหาเถระสมาคมเนี่ยคือออกมาบอกแล้วนะคะ

ถ้าเกิดพระพิสุสามเณรขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์
แล้วเป็นเหตุให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย
สามารถที่จะส่งเรื่องนี้ให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในการที่จะตรวจตรารวมถึงคือเท่ากับว่า
พระกับประชาชนเนี่ยเท่ากันรับโทษตามกฎหมายเท่ากันเลยนะคะ
ก็ต้องไปตรวจสอบนะฮะขับมาจากไหนรถของท่านเองหรือเปล่า
หรือว่าไปดื่มมาจากไหนแม้ว่าแอลกอฮอล์จะไม่เกินก็ตามนะครับ
แต่ก็ถือว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มานะฮะ